นนทบุรีมีสองสามีภรรยาค่ะ
กำแพงหนีออกจากศูนย์พักคอยโควิด
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเดือดร้อนไปตามตัวกลับมา
เพื่อให้มากักตัวต่อเนี่ยนะให้ครบกำหนดนะคะ
แต่ว่าหลังจากที่หนีออกไปได้แค่วันเดียว

ติดต่อกลับมาที่เจ้าหน้าที่บอกว่าขอกลับเข้ามาด้วยตัวเองนะคะ

ภายในสนามกีฬาเนกประสงค์เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ซึ่งจัดให้เป็นศูนย์พักคอยผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียว หนึ่งร้อยแปดสิบ เตียง
เนี่ยช่วงเวลาประมาณตีห้าห้าสิบเนี่ยค่ะ
วันที่สามกันยายน นายนำชัยอายุสามสิบสามปีปีนกำแพงรั้วหลบหนีออกทางประตูหลัง
แล้วสักครู่เนี่ยตามมาอีกนางสาวประกอบแก้วอายุสี่สิบปีก็ถือกระเป๋าเสื้อผ้า
และกระเป๋าสะพายหนึ่งใบปีนตามกันไปค่ะทางเดียวกันเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
นางเจรนันจีรชัยเมธาพงศ์หัวหน้าศูนย์พักคอยบอกว่าทั้งสองเนี่ยเป็นสองเอ่อสามีภรรยากันนะคะ
ก่อนหน้านี้พบว่าติดเชื้อโควิดก็เลยมาพักรักษาตัวอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้เป็นกลุ่มสีเขียว
ครบกำหนดกักตัวก็คือเจ็ดกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะแต่ทั้งคู่ปีนหลบหนีกันออกไป
ทางศูนย์จึงต้องประสานไปยังพ่อแม่ของทั้งคู่ให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมากักตัวต่อให้ครบนะ
จนกระทั่งเมื่อวานช่วงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านไปวันเดียวทั้งสองคนก็ประสาน มาทางเจ้าหน้าที่บอกว่าอ่า
ช่วยพาตัวกลับไปกักตัวต่อให้หน่อยนะคะ จากการพูดคุยสอบถามค่ะ ทั้งสองคนนี้เขาก็เล่าว่าสาเหตุที่หนีไป
เพราะคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านแล้วแต่พอกลับไปปรากฏว่าเป็นไงรู้ไหมคะ
ทางชุมชนก็ไม่ยอมให้เข้า เอาเข้าบ้านไม่ได้เลย
ก็เลยต้องเดินทางกลับมากักตัวต่อจนครบกำหนดนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงโทษทั้งสองคนโดยให้นายนำชัยวิทย์พื้นยี่สิบครั้ง
และนางสาวประกอบแก้วกระโดดตบยี่สิบครั้ง
แล้วก็ให้กลับมากักตัวต่อที่ศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ

ก็จริงก็ไม่ควรจะหนีเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง
แล้วก็คนรอบข้างคุณก็ไม่อันตรายด้วยนะคะ
ช่วงเที่ยงเนี่ยผู้สื่อข่าวเราก็เดินทางไปที่ศูนย์นี้
ไปสอบถามนางจีรนันเจียรชัยเมธาพงศ์
ซึ่งเป็นหัวหน้าที่ดูแลฝ่ายบริการสาธารณสุข
ก็บอกว่าหลังจากทำความเข้าใจกับสองสามีภรรยา

กรณีที่ถ้าหากคุณอัดอั้นตันใจนะ
ทนไม่ไหวคิดถึงบ้านหรืออะไรอย่างใดเนี่ย
แจ้งเจ้าหน้าที่เถอะเดี๋ยวหาแนวทางในการช่วยเหลือ
จะได้ไม่ต้องหลบหนีกันออกไปนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุนี้ขึ้นทางศูนย์ก็เฝ้าระวังมากขึ้นค่ะ
มีการจัดเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าดูกล้องวงจรปิดตลอดเวลา
คอยสังเกตว่ามีพฤติกรรมไหนแปลกไหม
มีการพูดคุยสอบถามในกลุ่มไลน์ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ป่วย
หรือถ้าหากผู้ป่วยต้องการความช่วยเหลือมีอะไรก็ส่งไลน์บอกได้เลยนะคะ
ส่วนเรื่องที่ญาติมาเยี่ยมก็มีกำหนดเวลาไว้แล้วชัดเจน
เยี่ยมพูดคุยกันได้ก็แค่ผ่านทางไลน์เท่านั้น
ส่วนวันหยุดญาติจะนำอาหารมาเยี่ยมก็ต้องฝากไว้กับเจ้าหน้าที่
ซึ่งปกติทางศูนย์เขามีจัดอาหารให้ทานทั้งสามมื้ออยู่แล้วนะคะ
อดทนหน่อยสิบสี่วันนะคะ
ฮึบนิดเดียว กักตัวให้ครบเถอะ